คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยสื่อจับตานะคะการควบคุมตัวผู้ต้องหาคนนี้
พันธุ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากรเป็นผู้ต้องหาคดีอุ้มฆ่าพี่ชาย
ผู้พิพากษาสารอาญากรุงเทพใต้นะคะซึ่งเป็นคดีที่ไปเชื่อมโยงกับคดีของ
พันตำรวจโทบัญญินก่อนหน้านี้คดีฆาตกรรมเสียชูวงแทร่ตั้ง
อดีตผู้รับเหมาก่อสร้างธุรกิจรายใหญ่แล้วก็เรื่องของการโอนหุ้น
สามร้อยล้านบาทด้วยที่จับตาการควบคุมตัว
พันตำรวจโทบัญญินวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าก่อนหน้านี้
มีข่าวว่าพันตำรวจโทบัญญินพยายามที่จะผูกคอในเรือนจำ
แต่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเอาไว้ได้ทันครับเพราะเครียดแต่สืบสวนสอบสวนไปไปมามาเนี่ย
มันมีผู้ต้องหาคนนึงที่ชื่อว่านายโจได้รับการประกันตัวออกไปจากเรือนจำ
แต่เจ้าหน้าที่ไปสอบปากคำเพิ่มเพราะว่ายังมีหมายจับค้างเก่า
โจคนนี้บอกว่าอ๋อได้รับการประกันตัวออกมา
เพราะพันธุ์ตำรวจโทบัญญินช่วยมีข้อแม้ว่าจะต้องร่วมมือกันในการแหกคุก
อืมวันนี้คนก็เลยไปดูว่าเจ้าหน้าที่นำตัวพันตำรวจโทบัญญินออกจากเรือนจำ
เพราะว่าจะต้องไปสารมีนัดสืบพยานหลักฐานนี่นะคะ
ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งที่หน้าเรือนจำกลางบางขวางค่ะ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมจัดชุดปฏิบัติการพิเศษ
เรือนจำกลางบางขวาง ชุดหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
หนุมานกองปราบรามและตำรวจนครบาล
อาวุธครบมือค่ะเจ้าหน้าที่ยี่สิบกว่านายนะคะนี่ค่ะ
คุมตัวพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
ผู้ต้องหาร่วมกันกับพวกอุ้มฆ่าเผานั่งยางพี่ชาย
พิพากษาสารอาญากรุงเทพใต้ นำตัวออกจากเรือนจำเพื่อไปศาลนะคะ
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติไม่ชอบกลางเพราะว่าสารนัดตรวจพยานหลักฐาน
นี่ค่ะคันแรกเป็น
รถของตำรวจกองบังคับการปราบรามตามด้วยรถบัสควบคุมตัวของกรมราชธรรม
ซึ่งพันตำรวจโทบัญญินนั่งในรถบัสคันนี้นะคะอืม
คันที่สามรถพลิกอัพจากกรมราชธรรม
นี่ค่ะครับเจ็ดคันขบวนรถควบคุมตัวพันตำรวจโทบัญญินเนี่ยนะคะ
ออกจากเรือนจำกลางบางขวางเจ็ดโมงครึ่งก็ขับไปเส้นทางท่าน้ำนน
วิ่งเข้าถนนพิบูลสงครามเข้าถนนพระรามเจ็ดผ่านวัดเขมาพิรัตาราม
ตรงไปบางโพผ่านวัดสร้อยทองโรงเรียนโยธินบุรณะ
แล้วก็เลี้ยวขวาวิ่งไปตามถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งผ่านวัดบางโพแยกเกียรติกาย
ตรงไปถนนสามเศษผ่านรัฐสภา ผ่านแยกบางกระบือขับตรงไปตามถนนสามเสนนะคะ ครับ
ผ่านโรงเรียนราชินีบนกรมชลประธานถึงแยกสี่ย่านเลี้ยวขวาเข้าถนนนครชัยศรี
ขับตรงไปถึงสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติไม่ชอบกลาง
ตอนแปดนาฬิกาสิบนาทีตามเส้นทางนี้นะคะสิบกิโลได้ค่ะ
ใช้เวลาสี่สิบนาทีนะคะครับตลอดเส้นทางไม่ได้มีการปิดกั้น
การจราจรเป็นกรณีพิเศษอะไรนะคะเพียงแค่มีรถนำรถตามเป็นขบวนเจ็ดคันนะคะ
ตลอดเส้นทางก็ผ่านบ้านเรือนประชาชนสถานที่ราชการวัด
เป็นพื้นที่ที่คนเยอะอยู่แล้วการจราจรพลุกพลาดอยู่แล้ว
ดังนั้นที่จับตาว่าตกลงจะมีแผนการแหกคุกอะไรเกิดขึ้นไหม
ตามที่มีข่าวก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็คุมเข้มตลอดเส้นทางที่พาไปศาล
ก็ไม่มีทางเปลี่ยวหรืออะไรที่แบบที่จะหลบหนีได้อะ อ่านี่ฮะ
แต่ว่าวันนี้เขาก็คุ้มกันอย่างแน่นหนา ใช่ไหมหลังจากที่มีข่าวมานะครับ ใช่ค่ะ
คือถ้าไม่มีการ ได้ทราบข่าวมาตรงนี้ก่อนเนี่ยก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
วันนี้เลยคุ้มกันอย่างแน่นหนานะครับการจัดกำลังคุมเข้ม
เนื่องจากสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยครับทุกผู้ชมครับตำรวจกองปราบปรามเนี่ย
ได้รับรายงานจากการสอบปากคำของผู้ต้องหาคนหนึ่งเนี่ย
บอกว่าตอนที่อยู่ในที่คุมขังอยู่ในเรือนจำได้เจอกับพันตำรวจโทบัญญิน
แล้วเขาก็ใช้ว่าเดี๋ยวถ้าออกไปนะเดี๋ยวหาคนมาช่วยประกันตัวให้
นะพอออกไปแล้วเนี่ยให้ไปช่วยเขาแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เพราะเดี๋ยววันนี้จะต้องถูกเบิกตัวมาขึ้นศาลอืม
ก่อคดีไว้เยอะ ตั้งแต่อำพรางจัดฉากฆ่าอำพราง ใช่ค่ะ
เสียชูวงใช่ไหมตอนนั้นก็ปลอมลายเซ็นเขาโอนห้องโอนหุ้น
ใช่ จนมาถึงการอุ้มฆ่าพี่ชายของผู้พิพากษาในคดีนี้ อืม
เพื่อต้องการให้เขาเปลี่ยนแปลงคำพิพากษานะครับ
นี่เป็นแฟมภาพในอดีตที่เคยถูกควบคุมตัวนะครับพันตำรวจโทบัญญินนะฮะ
ก่อไว้หลายคดีครับทีนี้ที่รู้กันว่าวันนี้พันตำรวจโทบัญญินวางแผน
จะให้คนมาชิงตัวเขาระหว่างถูกนำตัวมาสารนะครับ
ทุกผู้ชมครับเพราะว่า ชุดสืบสวนกองปราบราม
เมื่อต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยได้ไปจับกลุ่มตัวในโจนะฮะ
โจอายุสี่สิบสองปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีรักทรัพย์
หลังจากได้รับประกันตัวออกมานะได้รับการประกันตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
แต่ว่ายังมีหมายจับค้างเก่าติดตัวอยู่อีกหนึ่งหมาย
ทีนี้พอไปจับมาแล้วเอามาสอบปากคำเนี่ย สอบไปสอบมาในโจบอกว่า
ที่เขาได้ประกันตัวออกมาก็เป็นเพราะว่าพันธบทโทบัญญินที่รู้จักกันในเรือนจำ
ได้ให้ทนายความส่วนตัวไปติดต่อหาทนายอีกคนนึง
แล้วมาประกันตัวเขาออกจากเรือนจำโดยอ้างว่าที่พันตำรวจโทบัญญินช่วยเหลือให้เขา
ประกันตัวจากเรือนจำมาได้เพราะตอนอยู่ในเรือนจำได้คุยกัน
แล้วพันตำรวจโทบัญญินสั่งให้เขาเนี่ยออกมาทำงานให้สองข้อนะฮะ
ถ้าเกิดว่าช่วยเหลือจนประกันตัวออกมาได้ข้อแรกก็คือ
ให้หาทางชิงตัวเขาให้ได้ในวันที่จะถูกคุมตัวมาศาล
นี่นะฮะ ข้อสอง หากข้อแรก ชิงตัวเขาไม่สำเร็จ
ตอนที่เขาถูกเบิกตัวจากเรือนจำมาเพื่อจะมาศาลเนี่ย
ให้ไปลักพาตัวภรรยาของผู้บัญชาการเรือนจำเพื่อต่อรองเรื่องการให้เขาหลบหนีออกจากคุกมาให้ได้
ค่ะ นี่ฮะ ผู้ต้องหาที่ถูกประกันตัวออกมา
แต่มีคดีครั้งเก่าพอถูกจับได้ก็สารภาพไปสารภาพมาบอกหมดเลย
แล้วก็นายโจเนี่ยบอกว่าพันธมตโทบัญญินเนี่ยนะ
ได้ให้เบอร์โทรศัพท์ของสอสอคนหนึ่งในพื้นที่ภาคเหนือไว้
ที่เคยเป็นลูกน้องของพันตำรวจโทบัญญินเพื่อให้ร่วมกันวางแผนในครั้งนี้
แล้วก็ได้โทรไปหาสอสอคนนี้ด้วยนะฮะเขาเป็นอดีตสอสอนะ
อืมอ่าตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วแต่นายโจบอกว่าพอโทรไปแล้วก็บอกว่าเนี่ย
ตอนผมอยู่ในคุกนะพันธบทบัญญินวางแผนว่าอย่างนี้อย่างนี้
เดี๋ยวหาทนายช่วยประกันตัวผมออกมาแล้วต้องชิงตัวเขาแบบนี้แบบนี้
ข้อหนึ่งไม่สำเร็จให้ไปทำข้อสองแบบนี้
แต่อดีตสอสอคนนี้ที่เคยเป็นลูกน้องของพันตำรวจโทบัญญินไม่เอาด้วยนะ
อ่านายโจบอกว่าเขาไม่ขอร่วมด้วย นอกจากนายโจแล้วนะครับ
ชุดสืบสวนกองปราบรามยังสืบทราบว่ามีอีกคนนึงชื่อในท็อปนะฮะ
ท็อปอายุสามสิบปีเป็นผู้ต้องหาคดีกันโชคทรัพย์
ที่ถูกสั่งให้ทำงานนี้ด้วยในการชิงตัวพันตำรวจโทบัญญิน
ซึ่งในท็อปเป็นคนนครสวรรค์เหมือนกับพันธุ์ตำรวจโทบัญญินนะครับ
แล้วก็ไปเจอกันในเรือนจำสนิทกันในเรือนจำ
ก่อนจะได้รับการประกันตัวออกมาเหมือนกัน
โดยชุดสืบสวนกองปราบรามได้ออกหาเบาะแส
แล้วก็ไปตามจับในท็อปได้เมื่อสิบห้ามิถุนายน
จากการสอบสวนในท็อปบอกว่า
พันตำรวจโทบัญญินได้สั่งให้หาทางช่วยเหลือเขาออกจากคุก

ก็คือเดี๋ยวจะมีคนมาวางระเบิดข้างเรือนจำเลยนะฮะ
นี่ฮะในท็อปบอกเดี๋ยวจะหาคนมาวางระเบิดข้างเรือนจำ
เพื่อสร้างความปั่นป่วนในพื้นที่เรือนจำ
เบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าหน้าที่
หลังจากนั้นจะให้คนไปล้มเสาทงชาติกลางลานสนามย่าในเรือนจำ
เพื่อใช้ปีนข้ามกำแพงหลบหนี
พอล้มแล้วก็จะเอียงมาข้างกำแพง

พันตำรวจโทบัญญินบอกว่าขอให้ช่วยเขาออกไปให้ได้เถอะ

จะมีเฮลิคอปเตอร์มารับตัวไป ค่ะ

คือเรื่องแผนการที่วางแผนในการแหกคุกเนี่ย
ไม่ขอยืนยันทั้งหมดนะ
แต่มันเป็นการสืบสวนในทางลับ
ซึ่งก็เป็นความร่วมมือระหว่างกรมรัชธรรมกับตำรวจในการสืบหาข้อเท็จจริง
ไอ้แผนที่พันตำรวจบัญญินวางแผนกับผู้ต้องขังในเรือนจำเนี่ยอันนี้มี
แต่ไม่ยืนยันทั้งหมดว่าอันไหนจริงไม่จริงอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ได้ย้ายพันตำรวจโทบัญญินจากเดิมที่ควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ซึ่งเป็นเรือนจำสำหรับคุมขังนักโทษระหว่างการพิจารณาคดีไปยังเรือนจำกลางบางขวางแล้วนะฮะ
ซึ่งเป็นเรือนจำความมั่นคงสูงย้ายไปตั้งแต่เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะฮะ
แล้วก็มีรายงานว่าพันตำรวจโทบัญญินตอนนี้มีอาการเครียดหนักหลังจากย้ายเรือนจำ
และในช่วงเย็นของวันที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาได้พยายามฆ่าตัวตายด้วยนะครับด้วยการแขวนคอ
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอเขาก่อนแล้วก็สามารถช่วยเหลือไว้ได้
ปัจจุบันทางเรือนจำตอนนี้นะครับได้เพิ่มความเข้มในการป้องกัน ไม่อนุญาตให้ใครเข้าเยี่ยม
ยกเว้นแต่ทนายความของพันตำรวจโทบัญญินแล้วก็แยกขังไม่ให้ติดต่อกับผู้ต้องขังรายอื่นแล้ว
เพื่อป้องกันการติดต่อบุคคลภายนอกมาช่วยเหลือพร้อมกับเฝ้าติดตามประเมินอารมณ์
แล้วก็จับตาดูพฤติกรรมอย่างใกล้ชิดผ่านกล้องวงจรปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เพราะหลังจากที่ความแตกแล้วถูกย้ายจากเรือนจำที่คุมขังสำหรับผู้ที่รอการพิจารณาคดี
ไปอยู่เรือนจำกลางบางขวางความมั่นคงสูงเนี่ยโอ้โหเครียดจะผูกคอตายเลย
แล้วก็บอกว่าเครียดจริงๆตอนอยู่ในคุกเนี่ยถึงขั้นอยากจะผูกคอตายคือวันนี้ค่ะมีการพิจารณา
คดีจ้างวานอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษานะคะแต่อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่า
พันตำรวจโทบัญญินจริงแล้วเป็นผู้ต้องหาหลายคดี
ก็ต้องย้อนไปคดีเสียชูวงแทร่ตั้ง
ก็คือมีทั้งคดีฆาตกรรมและคดีโอนหุ้น
จนมาถึงคดีนี้ในส่วนของคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาเนี่ยค่ะ
วันนี้มีการนัดสืบพยานพันตำรวจโทบัญญินก็แจกแจงในศาลนะคะ
คือสารท่านใช้ห้องพิจารณาคดีเจ็ดศูนย์สามชั้นหนึ่ง
คือเป็นห้องใหญ่เป็นห้องสำหรับการพิจารณาคดีสำคัญนะคะ
เพื่อลดความเสี่ยงหากมีเหตุการณ์อะไรฉุกเฉินเกิดขึ้น
ก็เลยใช้ห้องที่เป็นห้องใหญ่แบบนี้นะคะ
โมงครึ่งค่ะเจ้าหน้าที่ศาลเบิกตัว
พันตำรวจโทบัญญินจำเลยที่หนึ่งเข้ามาในห้อง
ภายในห้องก็จะมีท่านผู้พิพากษานะคะมีพันตำรวจโทบัญญิน
มีทนายความมีภรรยาและลูกของพันธบทโทบัญญิน
มีตำรวจศาลคอยดูแลอยู่ตามมุมห้องสี่จุดนะคะ
มีชุดปฏิบัติการพิเศษฮนุมานกองปราบ
กันอยู่หน้าห้องพิจารณาคดีอีกห้านาย
พันตำรวจโทบัญญินเดินเข้ามาสีหน้าปกตินะคะยิ้มแย้มด้วยซ้ำ
ไม่มีท่าทีกังวลหรือเครียดอะไรก็ใส่ชุดนักโทษของทางเรือนจำ

พอมาถึงค่ะก็มานั่ง
พันตำรวจโทบัญญินก็ได้มีการตรวจพยานหลักฐานที่ทางทนายความเตรียมมา
รังใหญ่นะคะสิบกว่าแฟ้มอะค่ะ
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีท่านผู้พิพากษาได้ออกนั่งบันลัง
ก็นำตรวจพยานหลักฐานนะคะสารท่านระบุว่าวันนี้
เป็นการพิจารณาพยานหลักฐานของฝ่ายโจทย์
และให้เวลาฝ่ายจำเลยในการตรวจพยานหลักฐานสามสิบวัน
พันตำรวจโทบัญญินจำเลยที่หนึ่งแถลงต่อสาร
หารือขอความเมตตาขยายเวลาในการตรวจสอบพยานหลักฐานค่ะ
โดยบอกว่าตัวเองถูกคุมขังอยู่ในห้องเดียว
แล้วก็ถูกเคลื่อนย้ายไปเรือนจำกลางบางขวางอีก
แล้วก็ต้องขึ้นสารทุกสัปดาห์อีก
ไม่มีโอกาสได้เห็นเอกสารหรือพิจารณาเอกสารทั้งหมด
ทำให้การต่อสู้คดีเนี่ยเสียเปรียบ
และขอเวลาเพิ่มอีกสามสิบวันขอเป็นหกสิบวัน
ซึ่งสารได้ให้เวลาตามที่จำเลยร้องขอ

อกจากนี้ค่ะพันตำรวจโทบัญญินขอความเมตตาต่อสารเพิ่มเติมค่ะ
ในการให้ภรรยาและลูกมาร่วมรับฟังในครั้งต่อไป

และเพื่อความปลอดภัยไม่อนุญาตค่ะ พันตำรวจโทบัญญินแถลงต่อศาลเพิ่มเติมนะคะ
กรณีที่มีกระแสข่าวว่าพยายามวางแผนแหกคุกหลบหนี พันตำรวจโทบัญญินบอกว่าไม่จริง
ที่ผ่านมาถูกขังเดียวไม่ได้ติดต่อกับใคร
จนทำให้เกิดความเครียดพยายามที่จะผูกคอเพื่อฆ่าตัวตายจริง
หลังจากจบการพิจารณาคดีพันตำรวจโทบัญญินก็ได้คุยกับทนายนะคะ
ทนายก็ได้นำเอกสารให้ดูนะคะจบการพิจารณาในส่วนของวันนี้เท่านั้นนะคะ
ที่ราชธรรมก็มาตักเตือนบอกว่าอยู่ในห้องพิจารณาคดี
ไม่สามารถทำแบบนี้ได้ก็เตือนพันตำรวจโทบัญญินนะคะ
พันตำรวจโทบัญญินพูดออกมาด้วยนะคะบอกว่า
ถ้าตายไปแล้วจะได้คุยกับทนายไหมนี่ค่ะ
ก็ระหว่างที่คุยกันในประเด็นนี้เนี่ยพันตำรวจโทบัญญินก็สีหน้าเปลี่ยนไปเลย
ก็เคร่งเครียดเลยจากหน้านิ่งแล้วก็พอจะยิ้มแย้มบ้าง
แล้วก็พูดอย่างมีอารมณ์ระหว่างแถลงต่อสารด้วยนะคะ
พูดว่าตลอดระยะเวลาที่ถูกคุมขังในเรือนจำ
ไม่เคยได้รับการปฏิบัติตัวอย่างที่นักโทษคนอื่นได้รับ
เพราะได้รับการปฏิบัติตัวเยี่ยงสัตว์ใช้คำนี้ค่ะ
ครับ อืม นี่นะฮะ
เป็นคำให้การในชั้นศาลนะครับ
ก็หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการของศาลในวันนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ได้คุมตัวพันตำรวจโทบัญญินกลับไปยังเรือนจำกลางบางขวางนะฮะ
ค่ะนี่ฮะก็คุ้มกันแน่นหนาเหมือนเดิมฮะ
ใช่ค่ะ เหมือนกับตอนมาอันนี้ตอนอ่าตอนกลับ อืม
เดี๋ยวต้องมาขึ้นศาลอีกนะครับระหว่างที่รถควบคุมตัวผ่านหน้าสื่อมวลชนที่มารอบันทึกภาพนะครับ
ก็จะมีช่วงหนึ่งฮะ พันโทบัญญินเนี่ยก็ชูมือสามนิ้ว นี่เป็นสัญลักษณ์ขึ้นมา ตรงนี้ฮะ
เนี่ยฮะเขาชูมือมาแบบนี้นะครับชูสามนิ้วนะครับ
ก็คล้ายกับที่กลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองเขาจะใช้เป็นสัญลักษณ์นะฮะ
ในการแสดงออกเชิญสัญลักษณ์ในการต่อต้านเรื่องราวต่างนะครับก็จากภาพยนตร์ฮอลลีวูดดังนะฮะ
อืม ก็ ทนายความได้ออกมาโต้กระแสข่าวการวางแผนแหกคุกนะครับ
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพราะมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วทนายความของพันตำรวจโทบัญญินบอกค่ะ
ส่วนเรื่องนี้นะครับพันธุ์ตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ รองผู้บังคับการกองปราบราม
วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการถามตรงกับจอมขวัญนะครับคุณจอมขวัญก็ได้สัมภาษณ์นะฮะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี้เองเรื่องพันตำรวจโทบัญญินวางแผนแหกคุกเนี่ย
รองผู้บังคับการกองปราบรามบอกว่า เรื่องนี้มีผู้เกี่ยวข้องไม่น้อยกว่าสิบรายนะฮะ
แบ่งเป็นสองส่วนนะส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการสั่งการเนี่ย
อันนี้เป็นการสั่งการจริงเนี่ยมี โดยหวังชิงตัวพันตำรวจโทบัญญินบนทางด่วน
ระหว่างเจ้าหน้าที่คุมตัวไปสารจังหวัดพระขนงแต่ถ้าแผนนี้ไม่สำเร็จ
ให้ไปจับตัวภรรยาของผู้บัญชาการเรือนจำเพื่อเป็นการบีบบังคับให้ปล่อยตัวนะฮะ
อันนี้คือเรื่องจริงนะฮะกองปราบยืนยัน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ส่วนที่สองเนี่ยนี่คือคำพูดที่พันธบทโทพันยิน
คุยกับเพื่อนนักโทษบอกว่าเดี๋ยวจะวางระเบิดข้างเรือนจำ
กองปราบเช็คข้อมูลอย่างละเอียดแล้วพบว่าเป็นการพูดทั่วไปในหมู่ผู้ต้องขังด้วยกัน
ไม่ใช่การวางแผนจริง ก็พูด กันไปพูดโม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ว่าเดี๋ยวเราจะหนีอย่างนู้นหนีอย่างนี้แต่ไอ้ที่ไปสั่งเขาจริงคือให้ไปชิงตัวบนทางด่วน
บอกว่าพันตำรวจโทบัญญินยังมีพฤติกรรมนั่งยิ้มแล้วก็นั่งพูดคนเดียวด้วยนะฮะ
อยู่ในเรือนจำทำให้เจ้าหน้าที่ไม่ไว้วางใจนะครับ
แล้วก็มองว่าอาจจะเป็นการกระทำเพื่อหวังไปรักษาตัวในโรงพยาบาลก็ได้
เพราะเป็นช่องหลบหนีที่ง่ายกว่าในเรือนจำ
ซึ่งก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง
ที่เราเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าการที่เขาจะหนีจากการควบคุมของเจ้าพนักงานได้ครับ โอกาสที่เขาจะง่ายสุดก็คือการเข้าไปอยู่สถานพยาบาล แต่ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ายังไงก็ต้องมีการตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติม
ว่ามีการวางแผนแหกคุกจริงหรือเปล่า
เบื้องต้นนะคะทางชุดสืบสวนสอบสวน
กองปราบรามเตรียมเรียกพันตำรวจโทนุกูลแสงสิริ
อดีตสสเขตสี่จังหวัดนครสวรรค์พรรคเพื่อไทย
มาคุยในฐานะพยานนะคะ
หลังจากที่อดีตนักโทษในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ให้การถึงแผนแหกคุกของพันตำรวจโทบัญญินนะคะ
ที่บอกว่าให้โทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบการติดต่อด้วยโทรศัพท์
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่กล่าวอ้าง
ปรากฏว่าตรวจสอบแล้วพบว่ามีการโทรศัพท์ไปหาจริงนะคะ
มีการโทรศัพท์ไปหาจริงอันนี้เป็นการขยายผลตรวจสอบเพิ่ม
เดี๋ยวจะต้องเรียกทนายความที่เป็นคนไปประกันตัวผู้ต้องหาคนนี้
ออกมาจากเรือนจำอะค่ะ ว่าเป็นไปตามคำสั่งของพันตำรวจโทบัญญินหรือไม่
เกี่ยวข้องไหมรู้เห็นเป็นใจในลักษณะไหนอย่างไรไหม
คือต้องเอาให้เอาให้ชัดว่าตกลงแล้ววางแผนหรือไม่วางแผนหรือยังไงกันแน่
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ นักข่าวของเรานะคะที่ประจำอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
ก็เดินทางไปที่บ้านของพันตำรวจโทนุกูลในเขตเทศบาลเมืองตาคลี
ตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ
พื้นที่ประมาณสี่ไร่รัวรอบขอบชิดค่ะ
อยู่ตรงกันข้ามกับบ้านของพันตำรวจโทบัญญินนะคะ ครับ
ประตูเหล็กหน้าบ้านเปิดอยู่ครึ่งหนึ่งค่ะมีกล้องวงจรปิดอยู่ด้วยนะคะ
หลังบ้านมีรถจอดอยู่สี่คัน นักข่าวก็พยายามที่จะเรียกนะคะ
ตะโกนเรียกจากหน้าบ้านนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีเสียงตอบรับ
ก็ไม่แน่ใจว่ามีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่าอืมครับ
ก็เอาเป็นว่าวันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่า ใช่ค่ะ